ข้ามถนนเหมือนกันค่ะพี่อุ๋ยที่ อำนาจเจริญนะคะ ครับ
คือมีคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีข้ามถนนถูกรถชนจนเสียชีวิต
แต่ประเด็นของข่าวนี้ก็คือรถที่มาชนเป็นรถเบนซ์ของสสอำนาจเจริญ
สสคทาเทพเตชเดชเรืองกุลแต่ตัวสสไม่ได้ขับนะคะ
คนขับรถเป็นคนขับตัวสอสอนั่งมาด้วยแล้วชนคุณยายที่ข้ามถนน
แต่ประเด็นที่ต่อเนื่องตามมาที่ถูกวิจารณ์ก็คือ
ท่านสสคทาเทพไม่ช่วยเหลือคุณยายอย่างเต็มที่หรือเปล่า
ตามไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเพราะมีการส่งคุณยายไปโรงพยาบาลไงคะ
แต่ว่าตัวสอสอเองกลับไปสนามบินที่อุบลแล้วขึ้นเครื่องมาสภา

อันนี้คือภาพหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูหน่อยคืออย่างที่พี่อุ๋ยพูดก็ถูกละค่ะ
สอสอบอกว่าผมก็ช่วยนะ คนขับรถที่มากับผมที่ชนเนี่ยก็ลงไปช่วยอืม

เมื่อเช้านะคะ ตำรวจสภ.ครับ เมืองอำนาจเจริญได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปดูคือหน้าโรงเรียนบ้านไก่คำอะค่ะ มุ่งหน้าไปอุบล ครับ

รถเองก็บุบเห็นไหมคะด้านหน้ารถ เนี่ยสภาพรถด้านหน้า อืม
คนขับรถก็คือคุณวิรยุทธ์
เป็นคนขับรถของท่านสสคทาเทพอะค่ะ ครับ
ไม่ได้เจ็บอะไรทั้งคนขับทั้งสอสอไม่ได้บาดเจ็บ
แต่คุณยายท่านนี้เสียชีวิตเลย
โอ้โห ยายพั่วพลธานีอายุเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
คือตอนแรกก็มีการประถมพยาบาลก่อนค่ะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลอำนาจเจริญและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมมันมีคำถามไงคะว่า

เกิดเหตุปุ๊บคือลงจากรถมาดูไม่ไปดูต่อเหรอ
ไม่ตามไปช่วยให้เต็มที่เหรอมันเกิดคำถามตรงนี้ไงคะ
คือทำไมไม่อยู่ให้แบบจนแบบ จนสุดทางแบบช่วยให้มันเต็มที่
คือตามไปดูที่โรงพยาบาลเพราะคุณยายท่านก็ไปเสียชีวิตใช่ไหมล่ะ
ท่านจะรีบไปธุระที่ไหนอะไรยังไงเหรอ
แต่มีคำชี้แจงจากสสคทาเทพจากสภานะคะ
ยืนยันว่าคือไม่ได้ชนแล้วหนี
ก็เห็นภาพแล้วไงว่าตัวท่านสอสอเองกับคนขับรถ
ก็ลงจากรถไปช่วยเหลือคุณยายอย่างเต็มที่
ช่วยประสานเจ้าหน้าที่ให้รับตัวคุณยายส่งโรงพยาบาล
รอให้การกับตำรวจในจุดเกิดเหตุด้วย
แล้วก็ให้ข้อมูลอย่างละเอียดนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้า
กำลังจะไปสนามบินขับรถไม่เร็วมาก
ยืนยันว่าไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คุณยายท่านก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งแล้วตัดหน้ารถ
คนขับพยายามเบี่ยงหลบแล้วแต่หลบไม่ทันหลบไม่พ้นจริง
ตอนที่นำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลคุณยายท่านยังไม่เสียชีวิตค่ะ

ก็จะต้องไปสนามบินอุบลราชธานีค่ะ
เพื่อที่จะบินมาทำงานที่กรุงเทพมาสภา

ท่านสสคทาเทพบอกว่าเสียใจมาก
กำชับคนขับรถตลอดเวลาอยู่แล้ว
ว่าให้ขับรถแบบระมัดระวัง

เยียวยาครอบครัวของคุณยายอย่างเต็มที่
เดี๋ยวประชุมเสร็จเนี่ยค่ะจะรีบกลับไปเคารพศพคุณยายท่านทันทีค่ะ
ถามญาติญาติเขาก็บอกว่าปกติเนี่ยญาติต้องพาข้ามถนนแต่วันนี้ยายข้าม
นะครับ แล้วพอ ระยะระยะมันสั้นนะครับ เราก็พยายามเบรกลูกน้องลูกน้องเบรก
ปุ๊บเนี่ยนะครับตัวผมเองแล้วก็ลูกน้องนะครับก็ลงไปไปดูแลยายอยู่แล้วนะครับเรียก
Refer นะเรียกเจ้าหน้าที่เรียกพี่น้องประชาชนทุกคนเข้ามาช่วยกันตัวผมเองก็ต้องดูแลนะครับ

ถือว่าเราได้ร่วมกันแล้วนะครับคุณมาแบบนี้ผมต้องรับผิด
ท่านสสยืนยันย้ำมาแบบนี้นะคะ ส่วนบรรยากาศงานศพของคุณยายเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ ครับ
น้องสาวของคุณยายนางทองใบเล่าทั้งน้ำตาเลยว่าพี่สาวจะข้ามถนนไปทุ่งนาค่ะ
ก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามแบบนี้จะข้ามทุกวันแต่ครั้งนี้ไม่ได้ข้ามจุดเดิมนะคะ
อาจจะมองไม่เห็นรถหรือยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าคุณยายที่เสียชีวิตท่านก็อายุมากสายตาไม่ค่อยดี
แต่ว่าคุณยายท่านก็เป็นเสาหลักนะคะเลี้ยงดูลูกชายที่สติไม่ค่อยดี
แล้วก็มีหลานที่ยังเล็กอยู่กันสามคนจากนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะดูแลต่อ
ก็อยากจะให้ทางคนขับชนมารับผิดชอบนะคะแต่ว่าทางฝั่งคนขับชนก็คือทางฝั่งสสยังไม่ได้ติดต่อมาเลย
แต่ท่านส่งคนไปดูที่โรงพยาบาลนะคะส่งคนไปดูแลแล้ว

คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ย้ำเหมือนกันนะคะว่า
หลังเกิดเหตุทางคนขับรถและตัวสอสอ

รอกู้ภัยมารอให้ข้อมูลกับตำรวจไม่ได้หนีไปไหน

บอกกับคนที่เห็นเหตุการณ์ทุกคนเลยว่าไม่ต้องห่วงนะจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วยอมให้ถ่ายรูปเอาไว้ด้วยนะคะรูปทุกรูปที่เห็นที่แบบแชร์กันเนี่ย
คือท่านสอสอยอมให้คนที่เห็นเหตุการณ์ถ่ายรูปทุกอย่างเลยจะได้เป็นหลักฐาน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอรีบไปขึ้นเครื่องไปประชุมสภาที่กรุงเทพก่อน
เพราะตอนนั้นคุณยายท่านไม่ได้เสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุด้วย
แต่ตำรวจบอกว่าก็เป็นความผิดตามกฎหมายละค่ะสำหรับคนขับรถให้ท่านสสคทาเทพนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำรถมาเก็บไว้ที่สพเมืองอำนาจเจริญค่ะก็เป็นหลักฐานทางคดีด้วย
ก็ยังไงก็ฝากท่านสสรีบไปหาญาติญาติคุณยายกันแล้วกันนะ
เขาจะได้สบายใจหรือว่ามั่นอกมั่นใจกันว่าลูกหลานเขาที่ต้องมีคนดูแลต่อเนี่ย